ส่วนขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ก็พูดถึงเรื่องนี้ครับ
กรณีที่จะมีการประชุมร่วมรัฐสภาแล้วนะคุณ ใช่ค่ะ
พฤศจิกายนนี้นะฮะในการพิจารณารับหรือไม่รับ
หลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ วาระแรก
ตรงนี้สำคัญมาก ๆ นะฮะแต่ทีนี้คู่ขนานกันไป ค่ะ
ก็คือทางสวและสสบางคนเขามีการรวมชื่อกัน
ไปยื่นสารรัฐธรรมนูลตีความร่างแก้ไขรัฐธรรมนูลหกฉบับนี้
แต่ทีนี้คนเขามองว่าคุณให้สารรัฐธรรมนูลไปตีความแบบนี้
เป็นการยื้อเวลาอีกหรือเปล่า ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

สวัสดี ค่ะขอบคุณครับคุณปุ้ยครับคุณบุ๊คครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ครับ
เรื่องของการเมืองนั้น ระหว่างเหตุผลกับความเชื่อ
มันไม่ได้ไปด้วยกันเสมอไปหรอกครับ
เรื่องของการ แก้รัฐธรรมนูญ แล้วที่ว่าสวบางส่วน
ร่วมกับสสพลังประชารัฐ ยื่นหนังสือถึงประธานชวนหลีกภัย
แล้วให้ประธานชวนหลีกภัยยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ
ให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการแก้รัฐธรรมนูญโดยการตั้งสสร.
แล้วร่างกันใหม่ทั้งฉบับนั้นเนี่ย ขัดรัฐธรรมนูญไหม
เหตุผลก็พอฟังได้หรอกครับว่าอ๋อต้องการให้เกิดความรอบคอบ
ไม่ใช่เดินหน้า แก้รัฐธรรมนูญไปในวาระรับหลักการในวาระตั้งกรรมาธิการ
แล้ววันหนึ่งมีคนไปยื่นเอาทีหลัง แล้วศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าขัดรัฐธรรมนูญ
มันจะยิ่งมีปัญหาหนักเข้าไปอีกฉะนั้น ขอยื่นซะก่อน
เพื่อให้เกิดความรอบคอบเพื่อให้เกิดความชัดเจน
นี่เป็นเหตุผล แต่ว่าความเชื่อ มันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกครับ
เพราะคนเขาเชื่อว่า นี่เป็นการ ตีรวนนี่เป็นการตีสองหน้า
ของฝ่ายรัฐบาลและของสว

รองวิษณุเครืองามยังตั้งท่างงๆเลยว่า
ฉะนั้นเมื่อ พรรคฝ่ายค้านเขาก็คิดเหมือนกันครับ
ว่านี่เป็นการตีรวนเป็นการตีสองหน้า
ถ้าดูเรื่องนี้ เราจะเห็นว่า
เรื่องของการแก้รัฐมนูลเนี่ย

นายกกับฝ่ายรัฐบาล
ไม่ประสงค์จะจะแก้รัฐมนูล
แต่ว่าเมื่อกระแสของสังคมส่วนหนึ่ง
กระแสของผู้ชุมนุมส่วนหนึ่ง
เขาเห็นว่ารัฐมนูลฉบับนี้มีปัญหา
แม้กระทั่งพรรคร่วมรัฐบาลเอง
ก็เห็นว่ารัฐมนูลฉบับนี้

พักที่เป็นแกนนำรัฐบาล
และนายกรัฐมนตรีในที่สุด
ก็ต้านไม่อยู่หรอกครับ
ก็แสดงท่าทีมาว่าเห็นด้วย

แต่ในระหว่างทางเนี่ยมันจะมีพฤติกรรม

ของพรรครัฐบาลและสว.
ปรากฏออกมาให้เห็นเสมอว่า
ไม่มีความจริงใจที่จะแก้รัฐมนูล

คราวนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง

ไม่มีความจริงใจจะแก้รัฐมนูล
ฉะนั้นพรรคฝ่ายค้านสองพรรค
อย่างคุณสุธินคลังแสงจากพรรคเพื่อไทย
คุณชัยธวัฒน์ตุลาธรจากพรรคก้าวไกล
เขาตั้งไปถามตั้งคำถามไปถึง

ผลเอกประยุทธ์เคยพูดในสภา
ว่าจะสนับสนุนการแก้ไขรัฐมนูล
ให้เสร็จภายในเดือนธันวาคมนี้
แต่วันนี้ลูกน้องของท่าน
ออกมาเล่นเกมแบบนี้ตกลงแล้ว
พลเอกประยุทธ์มีจุดยืน
ในการแก้ไขรัฐมนูลยังไง
แล้วประเด็นนี้มันจะลามไปถึงพักร่วม
สองพรรค คือพรรคประชาธิปัตย์
และพรรคภูมิใจไทย
ต้องถูกตั้งคำถามว่า ต้องแสดงจุดยืนออกมาให้ชัดเจน
ว่า ท่านยังเห็นด้วยกับการแก้รัฐมนูลไหม
ถ้ายังเห็นด้วยกับการแก้รัฐมนูล
แล้วพลังประชารัฐส่วนหนึ่งมีท่าทีอย่างนี้ออกมา
ท่านควรจะแสดงท่าทียังไง
นี่ก็เป็นประเด็น ที่จริงจะเรียกว่าประเด็นร้อนก็ได้
ไม่ร้อนมากก็ได้แต่ว่าอยากจะบอกว่า
ในช่วงที่บ้านเมืองมันมีความขัดแย้งทางการเมืองคุกรุ่นอยู่แบบนี้
ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันถอนฟืนออกจากกองไฟ
อย่าสุมฟืนใส่ไฟเข้าไปในกองไฟให้มันร้อนขึ้น
การยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ แก้ไขรัฐธรรมนูญในช่วงเวลานี้
ถือว่าเป็นการสุมไฟเข้ากองฟืน สุมฟืนเข้ากองไฟ แล้วจะถอยหลังไปดูอดีตเถอะครับ
ว่าสาเหตุที่ไฟลุกโชนขึ้นมาก็เพราะแบบนี้
ก็เพราะ เอาฟืนใส่เข้าไปในกองไฟให้มันละอูขึ้น นี่
เรายังไม่รู้ว่าหลังจากนี้การเรียกร้อง ของกลุ่มผู้ชุมนุม
เขาก็ยืนยันชัดเจนว่า
การแก้รัฐมนูลเป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นข้อเรียกร้องหลัก
ส่วนหนึ่งมีท่าทีอย่างนี้
เขาก็มองเห็นว่า เป็นความไม่จริงใจของฝ่ายรัฐบาล
นายกรัฐมนตรีจะต้องแสดงออกให้ชัดเจนครับว่า
ท่านคิดยังไง ท่านไปรับปากกับสภาไว้ ว่า
ภายในเดือนธันวานี้ต้องเรียบร้อย
แต่ลูกพักของพรรคพลังประชารัฐที่เขาสนับสนุนท่านส่วนหนึ่ง
ไปยื่นมือ ร่วมกับสวเรียกร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ
ทำได้ครับแต่ว่ามันเป็นประเด็นที่เรียกว่า
ทำให้เขามองได้ว่าไม่มีความจริงใจ
อีกประเด็นหนึ่งที่จะเรียกว่า
เป็นประเด็นเติมฟืนเข้ากองไฟหรือไม่ที่เป็นข่าวไปเมื่อกี้
และเมื่อกี้คุณบุ๊กก็รายงานไปแล้วเรื่องของคุณธนาธร
ที่ไปเกิดเหตุที่ นครศรีธรรมราช

หนังสือพิมพ์ให้ความสำคัญมาก
ไทยรัฐบอกว่าเสื้อเหลืองเมืองคอนทุบรถไล่ล่าธนาธร
อีกฉบับบอกว่าม็อบนครศรีดุ ทุบค้นรถ ฮือล่าไล่ธนาธร
อีกฉบับหนึ่งว่าม็อบนครฮือล้อมรถไล่ธนาธร
เป็นเหตุการณ์ที่ ท่านได้ดูในข่าวแล้วใช่ไหมครับว่าคุณธนาธรและคณะ ลงพื้นที่ไปช่วย หาเสียงเลือกตั้ง นายกอบจให้แก่ลูกทีม

รถตู้คันหนึ่งที่เดินทางไปถึงโรงแรมเนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมก็คิดว่าเป็นรถของคุณธนาธรแล้วก็ไปไล่ทุบตะโกนขับไล่
แขกเรือตกใจกันใหญ่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ตอนที่ออกจากโรงแรม เราเห็นภาพกลุ่มผู้ชุมนุมใส่เสื้อเหลืองใช้ธงเหลืองออกมาขวางการเข้าออกตรวจรถทุกคัน
รถกระบะคันหนึ่งก็ถูกทุบแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับคุณธนาธรด้วย
นี่ที่ดูในข่าวนะ ปรากฏการณ์แบบนี้มันปล่อยให้เกิดขึ้นแล้วผ่านเลยไม่ได้หรอกครับ
ปล่อยให้เกิดขึ้นแล้วผ่านเลยไม่ได้
พื้นที่หาเสียงเลือกตั้ง ต้องปลอดภัย
มันจะอยู่ในพื้นที่จังหวัดไหนตำบลไหนหมู่บ้านไหน
พื้นที่หาเสียงเลือกตั้งต้องปลอดภัย
อย่าเอาความขัดแย้งทางความคิดเอาความขัดแย้งทางการเมือง
แล้วมาระรานให้พื้นที่การหาเสียงเลือกตั้งไม่ปลอดภัยอย่างนี้ไม่ได้
อย่างนี้ไม่ได้รัฐบาลจะปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกไม่ได้ครับ
กระทรวงมหาดไทยกกต จะต้องไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาอีก
พื้นที่หาเสียงเลือกตั้งต้องปลอดภัยครับ
ความขัดแย้งทางการเมืองนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
คุณไปดำเนินการว่ากันไปอย่างอื่น
แต่ พื้นที่ที่เขาไปหาเสียงเลือกตั้งต้องได้รับความคุ้มครอง

เราอยู่ในระบอบประชาธิปไตย
ถ้าพื้นที่การหาเสียงเลือกตั้งไม่ปลอดภัย
ก็แปลว่า ระบบนี้มีปัญหา
ปีห้าสอง ห้าสามนั่นก็เกิดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วจำได้ไหมครับ
พักการเมืองบางพักหัวหน้าพักบางพัก
ไปพื้นที่บางภาคไม่ได้ไปบางจังหวัดไม่ได้
ไปหาเสียงก็ถูกโลโหถูกไล่ถูกโยนถูกปาหินกลับมา
ไปไม่ได้ ในขณะที่บางพรรคไปพื้นที่อีก
บางพื้นที่ก็ไปไม่ได้

เราเคยผ่านวิกฤตนั้นมาแล้ว
มันไม่ควรจะเกิดขึ้นอีก
ฉะนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณธนาธร
เมื่อวานนี้ ไม่ใช่เรื่องที่จะบอกว่า

พื้นที่การหาเสียงเลือกตั้งจะต้องปลอดภัย
ถ้ามิฉะนั้นแล้วการเลือกตั้ง ไม่มีประโยชน์
ถ้าพื้นที่การหาเสียงเลือกตั้งไม่ปลอดภัย
รัฐบาลกระทรวงมหาดไทยกกตทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
จะไม่ต้องให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาอีก

และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลิกขจายด้วยนะครับ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะครับ